คุณผู้ชมครับเรามาอัปเดตความคืบหน้า

ที่สะพานกลับรถย่านพระรามสองที่คานปูนมันถล่มลงมานะครับ
ก็เป็นเหตุสลดนะคุณนะทำให้มีผู้เสียชีวิตสองรายนะครับ
เช้าวันนี้นะฮะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็พยายามที่จะเร่งเคลียร์
อำนวยความสะดวกด้านการจราจร
แล้วก็ทางญาติผู้เสียชีวิตได้มีการนิมนต์พระ

ดังนั้นติดตามรายละเอียดจากคุณแจ่มศรีปรีชดารายงานสด
มาจากจุดเกิดเหตุครับเชิญครับคุณแจ่มศรีฮะ
คุณผู้ชมคะหลังเกิดเหตุสลดเมื่อคืนที่ผ่านมา
เมื่อคานปูนจุดกลับรถที่อยู่ระหว่างการก่อสร้าง
ได้พังถล่มหล่นทับรถเก๋งกระบะ
จนทำให้มีผู้เสียชีวิตจำนวนสองราย

ซึ่งเบื้องต้นขณะนี้นะคะทางเจ้าหน้าที่ได้ทำการหลีกเลี่ยง
ส้นทางการจราจรจุดเกิดเหตุแล้วค่ะ

เข้ากอทมช่องทางด่วนหน้าโรงพยาบาลวิพาราม

ล่าสุดวันนี้เจ้าหน้าที่ได้ทำการเก็บกวาด
เศษอิดปูนของสะพานสะพานดังกล่าว

โดยมีการปิดการจราจรเส้นทางลังกาว
หลีกเลี่ยงเส้นทางซึ่งแนะนำให้ใช้ผู้ใช้รถใช้ถนนนะคะ
ใช้เส้นทางเลี่ยงคู่ขนานถนนสวนส้มกระทุ่มแบนค่ะ
ส่วนผู้เสียชีวิตนะคะทราบชื่อต่อมาคือ
นางสาวสุวรรณีรักท้วมอายุสี่สิบปี
อีกรายคือนายชาญชาวทองซึ่งเป็นคนงานก่อสร้างดังกล่าวค่ะ
ซึ่งวันนี้นะคะก็มีทางญาติและครอบครัว
ได้มาทำการเชิญดวงวิญญาณของผู้เสียชีวิตเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
ทีมข่าวได้พูดคุยกับนายกุญชรแดงประเสริฐ

หลังจากเกิดเหตุการณ์นะคะตนเองรู้สึกหวาดกลัวเป็นอย่างมาก
เพราะต้องใช้เส้นทางบริเวณนี้ทุกวัน
เมื่อเจอช่วงที่ต้องลอดใต้สะพาน
จะรีบขับรถไปให้เร็วที่สุด
เพราะภาพจำติดตาไปแล้ว
ที่สำคัญสะพานแห่งนี้สร้างเมื่อปี สองพัน
หากจะบอกว่าสะพานเก่าอาจจะซุดตัวตามอายุ
ส่วนตัวมองว่าไม่เกิดเหตุการณ์ดังกล่าวขึ้นเลยค่ะ

เจออย่างนี้แบบเหมือนก็เหมือนขวัญภาวะหวานเสียไปเลยอะ

นะใช่ไหม ครับ ทีนี้เห็นว่าสะพานเนี่ยเขาสร้างมานานแล้วพี่
สะพานมาสร้างมานานแล้ว
ที่อื่นเขาก็สร้างนานทำไมเขาไม่ล่วงอะ
นี่ไงนี่คือคำถามถูกไหม ที่อื่น
ที่อื่นเขาก็สร้างนานนะทำไมเขาไม่ร่วงอะ
มันเป็นคำถามที่เราต้องค้นหานะ ถูกไหมครับ
ทางเจ้าหน้าที่นะคะได้ทำการตรวจสอบ
และหาพิกัดจุดที่ว่าเกิดเหตุนะคะ

รอทำข่าวกันอย่างหนาแน่นค่ะ
ทางที่เกิดเหตุดังกล่าวนะคะทางเจ้าหน้าที่ก็ได้ทำการปิดเป็นที่ร้อยเป็นหนึ่งช่องทางนะคะ

ค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะคือความคืบหน้าล่าสุด

แจ่มศรีปรีชดาไทยรัฐทีวีรายงานค่ะ
ขอบคุณทีมข่าวนะฮะปักหลักประจำอยู่ที่นั่นนะฮะ
คุณผู้ชมทางฝั่งของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม
สั่งตั้งคณะกรรมการด่วนในการสอบข้อเท็จจริง
นะครับทางด้านของอธิบดีกรมทางหลวงคุณตั้งโต๊ะนะ
ในการแถลงแล้วมีการไลฟ์เมื่อช่วงสายที่ผ่านมานะครับ
พูดถึงเรื่องของเหตุแผ่นปูนถล่มลงมาเนี่ยนะฮะ
เชื่อว่าไม่ได้เกิดจากความสะเพรานะคุณนะ
คุณผู้ชมฮะทางด้านอธิบดีกรมทางหลวงครับ
นายสารวุฒิทรงศิวิลัยนะฮะแถลงเหตุสะพานกลับรถ
หรือว่าสะพานเกือกม้าที่ก่อสร้างตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก คุณ

ปีแล้ว ใช่ค่ะ ยี่สิบเก้าปีแล้วนะฮะ ปรากฏว่าเมื่อคืน
ไอ้คานที่เป็นขอบมันพังถล่มลงมา
คืออธิบดีชี้แจงแบบนี้
ก่อนหน้านั้นนะคุณนะสะพานมันชำรุดสองช่วง
คือตรงจุดเกิดเหตุเนี่ยช่วงทางโค้งเนี่ยนะฮะ
แล้วก็ศูนย์สร้างและบุรณะสะพานที่สามปฐุมธานี

เจ้าหน้าที่ก็คุมงานแล้วก็เป็นคนงาน

ช่วงที่สองก็ต้องมีการทุบพื้นสะพานที่ชำรุดออกมา
เพื่อจะเทปูนเทพื้นสะพานใหม่
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยนายช่างคุมงานกับคนงานเนี่ย
จะเทพื้นสะพานใหม่
มีการตรวจมีการเก็บรายละเอียดตามปกติ
ระหว่างจะเทนี่แหละครับคุณมีเหตุไม่คาดฝัน
คานตัวริมหรือคานตัวนอกเนี่ยนะคุณนะ
มันร่วงหล่นลงมากลายเป็นเหตุการณ์เมื่อคืนนี้นะครับ
อธิบดีกรมทางหลวงก็เปิดเผย
เกี่ยวกับเรื่องของผู้เสียชีวิต
ผู้เสียชีวิตในรถเก่งนะคุณนะ
คือนางสาวสุวรรณีรักท้วมอายุสี่สิบปีเท่านั้นเอง

อันนี้เป็นผู้เสียชีวิตในรถเก่งนะคุณนะ
ใช่ค่ะ คนที่นั่งอยู่ฝั่งผู้โดยสารเนี่ยคุณ
ข่าวเคราะห์จริงที่ทำให้เธอเสียชีวิต
ส่วนคนงานเนี่ยที่ตกลงมาจากข้างบนสะพานลงมาถึงพื้นเนี่ยนะฮะ
คนที่เสียชีวิตนะคุณนะ

และอย่างที่กู้ภัยบอกว่าตอนตกลงมานะคุณนะคือ
โอ้โหศีรษะติดอยู่กับตัวเหล็ก
คุณผู้ชมอยากให้ฟังเสียงของกู้ภัยสักนิดหนึ่ง
เล่าถึงกรณีคนงานนะเพราะว่าคนงานที่ตกลงมา
คือตกลงมาพร้อมกับไอ้คานปูนตรงนี้เลย
แล้วก็ศีรษะถูกเหล็กเสียบ
เนี่ยคนภาพทางด้านซ้ายมือเนี่ยนะคะ
คนงานคนนี้ที่เสียชีวิตคือนายชาญขาวทองอายุสี่สิบแปดปี
อีกคนนึงคือนายฉัดชัยสิริมาตรยี่สิบเจ็ดปีได้รับบาดเจ็บ
เดี๋ยวลองฟังกู้ภัยพูดถึงตอนที่เห็นภาพของคนงานหน่อยค่ะ
นี่แหละฮะตอนที่กู้ภัยไปถึงนะคุณ
เห็นร่างของคนงานที่อาการสาหัสเนี่ย
หล่นลงมาพร้อมกับคานตรงนี้แล้วถูกเหล็กเสียบอีกนะฮะ
ท้ายที่สุดไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลนะครับ

คือสองรายฮะนางสาวสุวรรณีรักท้วม
คนที่อยู่ในรถเชฟโรเล็ตนะครับ
ส่วนคนงานที่เสียชีวิตนะครับ
ก็คือนายชาญขาวทองอายุสี่สิบแปดปี

ใช่ค่ะผู้บาดเจ็บก็คือคนขับรถเชฟโรเล็ต
ของทางกรมทางหลวงอีกหนึ่งคนที่ได้รับบาดเจ็บ
ก็คือนายฉัดชัยสิริมาตรอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีค่ะ
ตอนนี้ยังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลสมุทรสาคร
เพราะว่าเมื่อคืนนี้ทางอธิบดีกรมทางหลวง
บอกว่าก็ได้ไปเยี่ยมที่โรงพยาบาลด้วยเหมือนกันนะคะ
คนเจ็บคนตายทางอธิบดีกรมทางหลวง
บอกว่าขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้สูญเสีย
และพร้อมจะเยียวยาผู้ได้รับบาดเจ็บและครอบครัวอย่างเต็มที่นะครับ
วันนี้วิศวกรผู้เชี่ยวชาญจะลงพื้นที่ตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่ง
หากเกิดจากความประมาทของเจ้าหน้าที่
จะดำเนินการลงโทษทันทีนะฮะ

เจ้าหน้าที่ของกรมทางหลวงนะครับ
ในช่างคุมงานกับคนงานนะครับ
ก็อยู่ระหว่างในการที่จะมีการเตรียมนะครับเตรียม
เตรียมที่จะมีการเทพื้นสะพานใหม่นะครับ
ก็ไปมีการไปตรวจสอบนะครับ

ในการที่จะเตรียมในการเทพื้นสะพานใหม่นะครับ
ซึ่ง เอ่อก็เป็นเป็นขั้นตอนนะครับ
ที่มีการทำนะครับโดยปกตินะครับ
แต่ระหว่างนั้นก็มีเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝัน

จากตามที่สื่อมวลชนได้เห็นในตามรูปนะครับ

เป็นความนะครับผิดพลาดนะครับของกรมทางหลวงนะครับ
ส่วนสาเหตุ ที่แท้จริงว่าเกิดจากอะไรนะครับ
วันนี้นะครับทาง ทีมงานวิศวกรกรมทางหลวงนะครับ
รวมถึงนะครับทราบว่ามีทางสภาวิศวกรและวิศวกรรมสถานนะครับ

ก็คงจะทราบสาเหตุนะครับที่แท้จริงนะครับ

ถ้าพบว่าเป็นความบกพร่อง ของเจ้าหน้าที่นะครับ
ก็จะต้องลงโทษอย่างเด็ดขาด
เนี่ยค่ะก็ต้องมีการตั้งกรรมการสอบ
แล้วก็ให้รายงานผลภายใน สิบสี่ วันด้วยนะคะ

นักข่าวก็ถามว่าตกลงแล้วมันเกิดจากความสะเพราหรือเปล่า
คือท่านบอกว่าอาจจะไม่ได้เรียกว่าความสะเพรา

ใช่ค่ะพูดมาชัดเลยว่ายอมรับ

เดี๋ยวต้องตั้งคณะกรรมการสอบอีกครั้งหนึ่ง
แล้วท่านก็บอกด้วยนะเมื่อวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม

แล้วก็รอบนั้นไม่มีคนเจ็บไม่มีคนตาย

ก็เน้นย้ำเรื่องความปลอดภัยเหมือนกันนะ
เพราะว่ารถหลายคันนะคุณคนขับเขาบอกว่า
ถ้าผ่านเส้นทางที่มีการก่อสร้างอะไรข้างบนหัวเราเนี่ย

และนี่กลายเป็นโศกนาฏกรรมจริงนะฮะ
คุณผู้ชมทางด้านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม
นายศักดิ์สยามชิดชอบเปิดเผยบอกว่ากระทรวงคมนาคม
ก็ขอแสงความเสียใจกับครอบครัวผู้เสียชีวิต

ได้สั่งการให้กรมทางหลวงตั้งกรรมการสอบข้อเท็จจริง
วิเคราะห์สาเหตุให้รายงานผลภายใน สิบสี่ วันนะฮะ
และตอนนี้ต้องระงับการซ่อมแซมสะพาน

ปิดการจราจรจนกว่าจะมั่นใจในความปลอดภัยทั้งหมดนะครับ
ที่ผ่านมากรมทางหลวงได้เน้นย้ำเรื่องความปลอดภัย

ครั้งนี้นับเป็นบทเรียนที่ยิ่งใหญ่นะคุณนะ
กรมทางหลวงจะต้องทบทวนและพิจารณามาตรการรักษาความปลอดภัยต่อไปนะครับ
ส่วนทีมข่าวของเราก็ติดความคืบหน้าอยู่ที่สพเมืองสมุทรสาครเหมือนกันนะครับ
ญาติของผู้เสียชีวิตคือญาติของนางสาวสุวรรณีเนี่ย
เดินทางมาติดต่อขอรับเอกสารนะฮะ
เพื่อจะนำไปขอรับศพคุณสุวรรณีรักท้วมนะฮะ
โดยคุณกล้วยเนี่ยนะครับซึ่งเป็นญาตินะฮะ
คนที่ใส่เสื้อสีลายขาวดำเนี่ยนะฮะ
เป็นคนขับรถเก๋งคือได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย
คนนี้ก็รอดตายปฏิหารเหมือนกันนะครับ
เธอก็เปิดเผยบอกโอ้โหตอนนั้นไม่คาดคิดเลย

ว่าไอ้คานปูนมันจะร่วงหล่นลงมาจนกระทั่งทับนางสาวสุวรรณี
จนเสียชีวิตคารถเลยนะฮะ
ส่วนคนในรถอีกสามคนนะบาดเจ็บนะครับ

สำหรับในส่วนของเจ้าหน้าที่กรมทางหลวงที่เสียชีวิตนะฮะ
ก็คือนายชาญขาวทองเนี่ยนะครับ
ก็ตอนแรกนายชาญนะคุณนะ
จากที่รายงานข่าวกันออกมาตั้งแต่ต้น

แต่อาการสาหัสที่ถูกเหล็กเสียบศีรษะเนี่ยนะครับแล้วก็ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลนะครับ
ส่วนคนงานอีกคนที่ตกลงมาด้วยกัน

ตอนนี้อาการสาหัสนะครับทางโรงพยาบาลก็ดูแลอย่างใกล้ชิดนะฮะ
ส่วนศพของนายชาญเจ้าหน้าที่ทางหลวงที่เป็นช่างที่ตกลงมาแล้วก็เสียชีวิตเนี่ยนะครับ
ภรรยาจะนำกลับไปบำเพ็ญกุศลที่อุบลราชธานีนะครับ
รอหลังจากเสร็จงานศพแล้วถึงจะดำเนินการเรื่องค่าชดเชยการเสียชีวิตต่อไปนะ
แล้วก็เราได้เห็นบรรยากาศนะที่พระท่านก็ไปเชิญดวงวิญญาณของผู้เสียชีวิตแล้วนะฮะ
เพราะว่าญาติก็ห่วงเหลือเกินนะครับเพราะว่าเพิ่งเสียชีวิตเมื่อคืนก็เชิญดวงวิญญาณในตอนเช้านี้เลย
เสียใจด้วยนะครับ ค่ะนี่เป็นเหตุใหญ่นะคะที่เกิดขึ้น